ยกเมนูอาหารของโปรดคุณชนะมาไว้

ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านบะหมี่ในตำนาน

เขาเป็นตำนานเก่าแก่มากว่าเก้าสิบปี
เฮ้ยขายมาเก้าสิบกว่าปี
ใช่ค่ะเขามีเคล็ดลับทีเด็ดอะไรยังไงที่มันน่าสนใจเนี่ย

ชื่อวันชาติครับปริยาโพรามครับ
ร้านเราเปิดมาประมาณ เก้าสิบ ปี
ถ้าลูกค้าเนี่ยจะมาทานบะหมี่ที่มันเส้นนุ่มเหนียวหอม

วันนี้จะได้ทานบะหมี่ค่ะที่เป็นระดับ
ตำนานความเก่าแก่ความอร่อยเลยนะคะ
ต้อนรับเฮียชาติสวัสดีค่ะ

จากร้านเฮ่งกี่
เขาบอกว่าบะหมี่ที่นี่เป็นบะหมี่แบบฟิวชั่น

ชั่นคืออะไรคะเฮียขา
ก็คือบะหมี่ที่ของเราคิดตามแนวที่มันน่าจะเป็นไปได้ของลูกค้า

ติแล้วเนี่ยเราจะทานบะหมี่หมูแดง

แบบหลากหลายเชื้อชาติเขาบอกว่าเป็นบะหมี่

มีชาติอะไรบ้างยังไงคะเฮียค่ะ
ก็มีคาโบนาร่าก็เป็นออกแนวฝรั่งนะครับ

ให้ดูอย่างแรกคาโบนาร่าที่เห็นอยู่นี่
เป็นบะหมี่คาโบนาร่าเคยเห็นแต่สปาเกต

ใช้เส้นบะหมี่แทนเส้นสปาเกตตี้

เป็นแบบฝรั่งแล้วค่ะ
อันที่สองก็เป็นบะหมี่จักรพรรดินะครับ

แบบจีนเลยเป็นบะหมี่จักรพรรดิ

จะยกให้ดูแต่กลัวน้ำซุปไหลนะคะ
นี่คือบะหมี่แบบไทยสามสัญชาติก็คือมีไทยมีจีน

อันนี้เป็นบะหมี่กะเพราหมูแดงหมูกรอบค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเล่าถึงตำนานของร้านก่อนเฮ่งกี่เนี่ย

ตั้งแต่คุณพ่อตั้งแต่สมัยคุณพ่ออยู่เมืองจีนก็ มีอาจารย์ ยอดฝีมือของที่นั่น

บะหมี่ ค่ะ สอนพ่อผมมา แล้ว
พ่อก็ได้ไอ้ส่วนนี้มาแล้วก็

ปรับทิศทางทั้งไทยจีนอะไรก็ฝรั่งได้หมดเลย
ชาติเห็นบอกว่าบะหมี่ของเราเนี่ยมันไม่ธรรมดา
เราทำเองหมดถูกไหมเป็นเส้นสด

อยากให้ได้ดูภาพบะหมี่วันนี้เรานำมาด้วย

อันนี้เส้นโบราณนะครับ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อครับ ครับ

ทำด้วยมือสมัยก่อนคือต้องทำ
คุณพ่อนั่งพับแล้วก็หันหันแล้วหลับไปด้วยอะไรด้วย
แป้งให้มันได้ได้ที่ก่อนพอได้ที่ปุ๊บ
พับพับพับ พับเสร็จก็หั่น หั่น หั่น หั่นทุกเช้า ทำใหม่ทุกวันเรียกได้ว่าหลับคาปังตอก็มา แล้วก็ หั่น ซอย หั่น อืม ใช่ใช่ถูกต้องครับหลับไปหั่น นิ้วไปมี ไม่มีเป็นบะหมี่เส้นสดแบบวันต่อวัน ว้ายไม่มี
ตอนนี้ก็ยังคงสูตรเอกลักษณ์แบบดั้ง
เดิมเอาไว้ก็คือเป็นบะหมี่เส้นสดที่ทำเองเป็นแบบจุดเด่นของทางร้านเลยนะคะ
ครับแล้วมีเมนูอะไรบ้างในร้านเห็นมันมีเยอะมากมีสามสัญชาติ
ว่าเมนูในร้านต้องเยอะมากมากนะคะเฮีย ก็เนี่ยฮะที่เห็นนะครับ
มีบะหมี่เป๋าฮื้อแล้วก็แล้วก็โกยซีหมี่บะหมี่หมูแดง
มีหยกหมูแดง ฮะมีหมูแดงหมูกรอบ มีหยกก็มี
ข้าวผัดปู บะหมี่ไข่พะโล้บะหมี่ลูกชิ้นปลา ค่ะ ครับ โอ้โห
หมูกรอบแล้วก็บะหมี่ ปู ฮะ บะหมี่ ปู บะหมี่ปู เนี่ยอันนี้สำคัญ
คือปูของเฮียชาติเนี่ยเน้นเรื่องของความสดใหม่
หลายคนอยากจะทานปูก็ต้องดูที่เนื้อปูมันต้องสดเพราะมันสดปั๊บมันจะมีความหวานของเนื้อ
ว้าวสุดยอดเลยและที่สำคัญมีบะหมี่เป๋าฮื้อ
นี่เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากคือไม่เคยทานบะหมี่เป่าฮื้อ
ไอ้เป่าฮื้อเคยทานเรามีแนวคิดยังไงเอาเป่าฮื้อมารวมกับบะหมี่แบบนี้
ผมว่าสไตล์แบบมันออกจีนๆเนี่ยนะถ้ามันเป็นเป๋าฮื้อเนี่ย
มันจะเหนียวเหนียวหนึกหนึก ซึ่งผมว่ามันน่าจะเออ ค่ะ มันน่าจะเข้า
มันน่าจะเข้ากันแล้วมันง่ายด้วยมาปุ๊บก็ไอ้นั่นเลย ค่ะ
เดียวๆแล้วก็โอเคเลย แล้วร้านเฮียเนี่ยมีบะหมี่ที่เป็นฟิวชั่นเนี้ยมานานแค่ไหนแล้วคะ เออเออ
ฟิวชั่นน่าประมาณสิบปีครับ ครับสิบปีแล้ว สิบปีแล้วเหรอ
เรียกได้ว่าบุกเบิกบะหมี่ฟิวชั่นเจ้าแรกของเมืองไทยเลยนะ
ใช่ครับ เพราะว่าเมนูมันเยอะมากมากนะคะแล้วก็วัตถุดิบต่างอย่างนี้ค่ะ
เราทำเองหมดไหมอย่างหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อทำเองครับ
ทำเองหมด เลยคือเป็นบะหมี่แบบทำเองอะคุณ ผู้ชม ครับ ก็บางส่วนฮะบางส่วนบางส่วนก็มีพวกคาโบนาร่าแฮมนี่ก็ คงจะ ต้องนำ มานะครั บ อ๋อ อาจจะนำมานะ อ่า
เป็นพวกหมูแดงหมูกรอบก็คือ ทางร้านทำเองหมดเลยนอกจากเมนูเส้นก็มีข้าวผัดปูด้วย ใช่ครับ ใช่ครับ
มีข้าวผัดปูอันนี้เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหมันหอมมากนะคุณเห็นไหมคือเดี๋ยวผมขออนุญาตแล้วกัน
เนี่ยหยิบขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วจะบอกว่าข้าวผัดปูดูเหมือนมันธรรมดาแต่แต่เวลาการผัดวิธีการผัดคุณเห็นข้าวไหม
มันจะดู เออแล้วเนี่ย ผมจะบอกก็คือมันหอม มันหอมแล้วมันได้กลิ่นถึง มันเรียงเม็ดน่ะ ข้าวมันเด้ง
เวลาคนผัดผัดแบบจีนๆเนี่ย มันจะมีแบบว่าตะกอน แบบไม่ไหม้นิดนึงถูกไหม เป็นแบบเหมือนกลิ่นแบบก้นกระทะ เนี่ย อา มีเคล็ดลับไหม อืม ใช่ ครับ ค่ะ
จุดขายยังไงที่ทำให้ร้านเนี่ยมันอยู่ยงคงกระพันมาเก้าสิบปีแบบนี้คะ ก็คือความ ตั้งใจที่จะทำให้มันดี ค่ะ
ว่าเราเองเนี่ยคือว่าแทบจะ
อุทิศตัวให้กับ เส้น บะหมี่เลย โอ้โฮ ก็คือ

อยากให้ลูกค้าได้ในสิ่งดีร้านอยู่ที่ไหนคะเฮียครับ

ถนนมหาชัยนะครับ ตรงสี่สี่แยกเลยใกล้สี่แยก

เฮงกี่บะหมี่ฟิวชั่นประตูผี
ประตูผีได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะชิมกัน
ดิฉันขอคาโบนาล่าได้ไหมคุณชนะ
มันดูแบบเหมาะกับหน้าตาของดิฉันมากเลย
เขาจะต้องแย่งจากชามผมไป
ไม่ให้เดี๋ยวแฟนคลับเขาก็โกรธผมอีกเอาลองชิม
มันเหมาะกับหน้าตาที่มันออกฝรั่งฝรั่งของดิฉันมาก

กับแบบว่าความเป็นครีมซอสได้ยังไง
อาปากก็รู้แล้วมันเข้าได้คือเข้าปากนี่แหละครับ งับเข้าไปอื้อหือคือบอกอย่างหนึ่งนะ เห็นน้องใบตองเขาม้วนๆไอ้ชามเนี่ยเห็นไหมครีมอะมันเข้มข้นมากเลยเฮียชาติ การที่เราเนี่ยนะลองเอาฟิวชั่นกับแบบอาหารฝรั่งมาเนี่ย เราต้องไปเรียนรู้มันครับ ก่อนถูกไหม ต้องไปศึกษาหาความรู้กับไอ้ตัวซอสคาโบนาร่าตรงนี้เรามีวิธีการลงไปหาใช่ครับ
มากเดี๋ยวก็ตั้งใจทานมากวันนี้ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าการเป็นบะหมี่กับการเป็นคาโบนาร่ามันเข้ากันได้อย่างเหลือเชื่อมาก ใบตองเล่าเลย
คาโบนาร่าครีมซอสมันจะมีกลิ่นหอม
หอมของแบบเครื่องของเขาอะค่ะส่วนผสมของเขาอะ
แล้วมันแบบมันลงตัวมากคือปกติทานสปาเกตตี้คาโบนาร่าบางคนบอกเลี่ยน
แต่ว่าบะหมี่คาโบนาร่าของเฮ่งเกียไม่เลี่ยน
มันจะมีความมันเค็มนัวอุ้ยอร่อยคุณดิฉันจองเลยอะจานนี้ดิฉันจอง
ไปผ่านไปคุณได้ทำการจองไปแล้วงั้น

ให้ได้ทานบ้าง เฮียชาติดูสิ ไม่ให้ผมกินเลย
ผมถือมาให้ดูเนี่ยนะครับนี่คืออีกหนึ่งซิกเนเจอร์ของร้านเป็น
อีกหนึ่งเมนูที่คุณผู้ชมควรจะต้องสั่ง

ใช่ครับ เดี๋ยวลองทานดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง

ก็มีมีเป๋าฮื้อมี หมูแดง มีเนื้อปู แล้วก็ปูอัด นะครับ เป๋าฮื้อหมูแดง ค่ะ
ไข่พะโล้หมูกรอบลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลา โอ้โห ครบเลยเครื่องแน่นมากเนี่ยค่ะแล้วก็มีผักด้วยนะคะเป็นผักกวางตุ้ง ใช่ครับ
มันหอม มันเหมือนมันมีน้ำซอสอะไรใช่ไหมคุณ หอมนวลหอมนวลเดี๋ยวลองทานตัวบะหมี่ก่อนนะฮะ ค่ะทานเส้นก่อนเหมือนคุณชนะเขาเป็นเด็กเส้นอยู่
แล้วเราชอบอะไรเมนูเส้นๆแบบนี้บะหมี่จักรพรรดิทำไมเราถึงตั้งชื่อว่าเป็นบะหมี่จักรพรรดิอะคะเฮียคะ มัน ครบใช่ไหมก็คือมัน รวม ของดีๆอยู่ในนี้ทั้งหมด
คุณทานเป่าฮือด้วยค่ะคุณชนะ อยากดู
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
คุณชนะคะคุณชนะเออ ยังยังยังยังยังยัง หมูแดง หมูแดงด้วย เออ
เออคุณชนะ ยังยังยังยัง

ยังไม่หมดเลย เดี๋ยวสิคุณ คุณต้องหยุดก่อน เราต้องคุยเรื่องรสชาติกันก่อนให้ชิมไม่ได้ให้กินเอาอิ่ม
อันนี้คุณอิ่มแล้วเนี่ยวางได้แล้ว
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไง
หมี่จักรพรรดิเขาเป็นเมนูซิกเนเจอร์ของทางร้าน
สุดยอดของดีจริง ปากมันไปหมด
รสชาติมันนัวมากรสชาติคือมันหอมหวานมัน
คือรสชาติมันจะมีความหวานหน่อยคืออาหารจีนคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันต้องมีความมันนิดหน่อยถูกไหม
แล้วมันจะมีความหอมหวานอยู่ในตัวของมัน
ถ้าคุณผู้ชมชอบเผ็ดก็เติมเข้าไป อันนี้คือเราทานแบบไม่ปรุงเลยนะ
อันนี้เรายังไม่ได้ปรุงไงแต่นี่คือรสชาติแบบว่า original ดั้งเดิมของเขา
แล้วเป่าฮื้อ คุณผู้ชมเป่าฮื้อเนี่ยทีเด็ด

คือมันหนึบมันหนึบไม่เหนียวไม่เหนียวคุณผู้ชมไม่เหนียวเห็นไหม
หลายคนคิดว่าเป่าฮื้อถ้าเกิดทำไม่ดีมันจะเหนียว
แต่เนี่ยมันหนุบนุ่มพอดีเฮียชาติพูดอะไรบ้างฮะ
คือได้มาทีวีช่องนี้แล้ว happy เลยเพราะว่า สองพิธีกรเยี่ยมมาก อารมณ์ดีสุดยอดเลย เออ โอ้โห เอาเฮียชาติเฮียชาติช่วยพูดถึงหน่อยแล้วกันถ้าจะไปที่ร้านของเราเนี่ยผมอยากให้บอกอีกทีว่าจุดสังเก

จะผ่านผัดไทยทิพย์สมัย ครับ

นี่บอกหมดเลยว่าแถวนั้นมีร้านอะไรบ้าง
ใช่ไหมคะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะเฮีย ใช่ครับ

แล้วก็หยุดวันอังคารครับ หยุดทุกวันอังคาร โทรไปได้ไหมโทรไปได้ไหม
ได้ครับได้ครับก็มีเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก ห้า หก ห้า สอง นะครับ ครับ
ครับ อ่าแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ คือ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า สอง สี่ สี่ แล้วก็หกห้าครับค่ะ ครับ อืม
กลัวจะบอกผิด เมื่อสักครู่นี้เฮียชัดแอบไปเหล่ภรรยา สองเบอร์

ก็ติดต่อมาหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะคะวันนี้ขอบคุณเฮียชาติจาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แต่
เมนูเด็ดอร่อยทั้งนั้นวันนี้เราพุงกลางแน่นอนคุณชนะ
สุดยอดเลยคุณผู้ชมครับไปทานกันให้ได้

อร่อยมากจริงขอบคุณเฮียชาติมากที่มาในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ